คุณผู้ชมคุณทัศนัยคุณว่ากวางป่ากับหมาเจอกัน

หมาน่าจะวิ่งไล่กวางใช่ไหมแต่เดี๋ยวจะให้ดูภาพให้ดูภาพนี้ค่ะ
หมาวิ่งไล่กวางจริง
นี่คือกวางวิ่งหนีมาอยู่นะ

เขาหลงเข้ามามาในเขตชุมชนที่ชนบุรีค่ะ

คือเขาโดนหมาวิ่งไล่
จนทำให้กวางเขาต้องหนีเข้าป่ากระถิ่นข้างทางไป

อยู่ที่เขตเทศบาลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

ชาวบ้านเขาเล่าแบบนี้บอกว่าได้ยินเสียง
เป็นเสียงหมาสี่ตัวที่เลี้ยงไว้เนี่ยนะคะ
คือเห่าบริเวณป่าหลังบ้านเนี่ย
เสียงดังเลยแบบไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อน
ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เลยต้องย้อนไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นเป็นกวางตัวใหญ่วิ่งอยู่กลางถนน
แล้วหมาเนี่ยมันก็กำลังวิ่งไล่เห่าอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้กวางก็ตกใจวิ่งหนีเข้าไปในป่าข้างทาง

ก็ต้องมีการไปแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยพิทักษ์ป่าอ่างช้างน้ำ

กลัวว่าจะถูกคนจับไปทำอาหารหรือเปล่า